คุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้สาวคนนี้ถึงกับขนลุกสู้
เมื่อไปเจอกับพุ่มไม้มรณะครับ
อย่างที่ผมบอกไหม พุ่มไม้มรณะ

ถ้าบังเอิญว่าคุณตกลงไปคุณชนะ

เนี่ยผมไปอยู่ตรงนี้นะผมกัดลิ้นตัวเองตายเลย
จริงดิฉันกั้นหายใจตาย

เผลอมีสักยี่สิบตัวได้นี่มัน

เออ แล้วงูพันธุ์อะไรอันนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ

จริงของคุณงูพันต้นไม้
จะบ้าแล้วไม่มีงูพันต้นไม้
มันมีแต่สายพันธุ์นั้นสายพันธุ์นี้
ก็คุณถามงูพันธุ์อะไรไม่แน่ใจ

ก็บอกว่าพัดต้นไม้อยู่แค่นั้นแหละ
ยังไงซะขอขอบคุณคลิปของผู้หญิงคนนี้ด้วยนะครับ
ที่มาฝากเตือนกันกับพุ่มไม้ต้นนี้

พุ่มไม้นี้มันยังอยู่แบบนี้หรือเปล่า

น่าจะย้ายไปต้นอื่นแล้ว

เอาเป็นไปได้นะถ้าเจอว่ามันเยอะ ขนาดนี้ เยอะอะ
ตามเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาด่วนเลยครับ
ต้องจับออกไปเลยน้ำเยอะเกินไปอะคุณ
ไม่รู้มันมีไข่มีรังอะไรหรือเปล่าเนาะ